ต่อที่สกลนครคุณครูคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาจอดรถตากแดดเอาไว้
จู่ไฟไหม้มาจากห้องโดยสารนักเรียนต้องช่วยกันดับกลหนไปหมดเลย

ดูสิฮะ นะครับ
นะฮะก็เป็นคลิปเหตุการณ์ควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากรถกระบะคันนี้ที่จอดอยู่ในโรงเรียนที่สกลนคร
แล้วก็บอกว่าอย่าว่าแต่ไข่สุกเลยรถก็เกือบสุกร้อนจัดนะฮะ
ตรวจสอบเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนสกลนครพัฒนศึกษาครับ
สอบถามไปยังเจ้าของโพสต์คือคุณสุทธิพรศรีเพียรชัยครับ
ก็เป็นนักเรียนชั้นมหกบอกว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นตอนกำลังเปลี่ยนคาบเรียนครับ
ขณะที่เดินออกมาจากห้องเรียนก็สังเกตเห็นมีควันออกมาจากรถกระบาดสีดำของคุณครูที่จอดเอาไว้
ก็รีบเข้าไปช่วยบอกเพื่อนก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพบันทึกคลิปเอาไว้
กระทั่งมีคนวิ่งเข้าไปเปิดประตูรถแล้วก็ช่วยกันดับไฟนะครับ
รถกระบะเป็นของคุณครูคนนึงชื่อว่าคุณครูนิมรุธหานเขมรครับ
เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียน
ส่วนสาเหตุก็น่าจะเกิดจากอากาศร้อนจัด
จากว่ารถคันนี้จอดไว้ตั้งแต่เช้า
โดยที่ไม่มีเงาของร่มไปคอยบังเลยนะครับ